อ่า
เลือกตั้งครั้งนี้คุณผู้ชมมองไปไกลแค่ไหนแล้วนะจนถึงตอนนี้
มองไปไกลถึงการจับมือคั่วรัฐบาลอะไรไหม
บางคนมองใกล้แค่ว่ามันจะเป็นโมคะไหมวะ

หลายคนเริ่มเห็นว่ามันมีแนวคิดเฮ้ย การเลือกตั้งครั้งนี้มันอาจจะมีเหตุให้ยกเลิกไป
แต่ทีนี้เอาเรื่องของการจับมือถ้าใครมองไกลขนาดนั้น
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมพี่มดดำคชาภาครับ
แล้วก็เชิญคุณอุ้งอิงแพทองทานและคุณเศรษฐาทวีสิน
มานั่งคุยกันเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลว่า
จะเป็นไปได้ไหมที่เพื่อไทยจะจับมือกับพรรคก้าวไกล
แน่นอนล่ะ หลังเนี่ยคุณผู้ชม
คุณเศรษฐาแล้วก็ตัวแทนของพัก
พื่อไทยเวลาไปออกรายการดีเบตเนี่ยก็จะยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ร่วมกับสองป.
ก็คือพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
แต่คำถามจะร่วมมือกับพิธาและก้าวไกลได้หรือเปล่า

อย่างอย่างตัวเคยพูดไปหลายรอบนะว่า

แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องรอเสียงของประชาชนนะว่า
พรรคเพื่อไทยได้ยังไงพรรคอื่นๆได้ยังไง
ว่าเราจะอยากรวมกับใครหรือไม่อยากรวมกับใคร
ฟังแล้วเป็นยังไงคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้าง

ทีนี้มาดูบรรยากาศการหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆครับสุด
ช่วงสุดท้ายแบบนี้ใกล้แล้วเนี่ย

แล้ว สิบสี่ก็ต้องเลือกตั้งกันแล้ว ค่ะ
ก็หาเสียงกันอย่างเข้มข้นครับอย่างพักใหม่
พรรคใหม่หัวหน้าพรรคเขาชื่อกฤษฎิทัศน์แสงธนโยธิน อ่า

ประเพณีบุญบ้างไฟล้านของชาวบ้านที่นิคมทุ่งโพทะเลครับ
อำเภอเมืองกำแพงเพชร แล้วคุณกฤติทัศน์หัวหน้าพรรคเนี่ย
ก็แบกบ้างไฟนะไปแบกกับชาวบ้านนี่แหละ
ไปแบกบ้างไฟหมื่นแล้วไปจุดเสี่ยงทายว่า
พรรคของเขาจะได้รับคะแนนการเลือกตั้งท่วมท้นไปจนไปถึงฝั่งที่มีสสเข้าสภาหรือไม่
โอ้ ปรากฏ ว่า ปรากฏว่า บั้งไฟของพรรคใหม่ครับสูงเชียว ค่ะ
พุ่งขึ้นสูงเชียวถือว่าสูงตามคำทำนาย
ก็เชื่อว่าสสพักเขาจะคว้าชัย จะต้องมีบ้างล่ะ
จะต้องได้ที่นั่งในสภาบ้างล่ะอย่างแน่นอนครับ
ว่ามีการเอาบั้งไฟมาเสี่ยงทายด้วยครับ